อาจารย์คทาชินบัญชรนักพยากรไพ่
อันดับหนึ่งของเมืองไทย กลับเข้าสู่ช่วง

ผู้เกิดเดือนธันวาคมได้พระลักษมี
และภาลีชิงนางมนโท
อุ๊ย คืออะไรอะ

จะอยู่เฉยไม่ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ต้องดูแลต้องใช้ความสามารถต้องขวนขวาย

เรื่องการงานได้พระลักษมีอันนี้เด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง
เครื่องประดับของสวยงามต่างเด่นเป็นที่สุด
ทำงานด้านพวกนี้เด่นมากสำหรับผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม

การเงินถ้าเกิดว่าเราได้พระรักษมีเนี่ยการเงินจะควบคู่เข้ามา
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเงินเข้าตลอด
ยังได้ของถูกใจด้วย

การสอบการแข่งขันมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จจากตัวเอง
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โชคดีแบบมาก

พุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายัง
วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
พุทธศมณีมามะพุทธศะสวาโหม

แล้วความรักของเดือนธันวาคมล่ะคะ

ภาลีชิงนางมนโท
อยากได้ก็ต้องใช้ฝีมือหน่อย

ไม่ใช่ออกแรงนี่มีความหมายว่า
ให้เวลากับเขาไปหาเขาบ้าง
พยายามโทรศัพท์หาไลน์หาบ้าง
แต่ว่าไม่ใช่แบบเยอะจนเขารำคาญ

สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมกรา

หรือจะยังไงหรือจะเลือกใครยังไง
มาแต่งเลยเพราะว่าน้องเราน่ารักมาก ควรแต่ง

นะฮานุมานถวายคันศรแปลว่าอะไร
แปลว่าจะได้ของถูกใจ

ก็คือการงานการเงินความรัก
จะต้องมีอะไรพูดคุยกันถึงเรื่องของอนาคตที่ชัดเจนลงไป
ส่วนฮนุมานถวายคันศรแปลว่าจะได้ของที่ถูกใจในเรื่องของการเงินการลงทุนดี
ส่วนงานประจำนี้ต้องระมัดระวังเล็กเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
หรือว่าต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยต้องเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงาน
หรือว่าอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานเลยทำให้ต้องเดินทาง
คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะกิจวัตรประจำวันมันไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไป
เป็นลักษณะแบบนั้นเท่านั้นเองก็อาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อย
สบายนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดเดือน มกราคม มกรา
ดีมากได้เจ้าชายถ้วย จะได้ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อ

คู่นะ ถามเจ้าเนื้อ

แต่การลงทุนยังไม่ดีอย่างที่คิด
เป็นผู้ที่เกิดเดือนกพกุมภาพันธ์
ดีทุกเรื่องทั้งเรื่องความรัก

จะได้เดินทางแล้วเจอความรัก

จะได้แฟนผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออวบ

เขาบอกว่ายังไม่โดดเด่นเท่ากับงานประจำ

ถ้าเป็นเขาเรียกว่ามีเข้ามาแต่ว่ายังไม่โดดเด่น

ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมได้สุขครีบและภารีและพระรามคลองเมือง

ทหารและตำรวจ ค่ะ

เลย โอ้คุณแม่เหรอคะ

ข้าราชการทหารตำรวจจะมีการเลื่อนยศสั่ง
มีการขยับขยายผู้ใหญ่ส่งเสริมดี
การทำงานเกี่ยวกับลงทุนเกี่ยวกับหุ้น
แล้วก็หุ้นกับเพื่อนอย่าอยู่คนเดียวอย่าทำคนเดียว
ทำกับเพื่อนทำกับคนรักทำกับครอบครัวเด่น
แล้วก็การเงินนี่จะ
เขาบอกว่าจะได้ทรัพย์มาจากเพื่อนหรือการร่วมหุ้นร่วมทุนกัน
ส่วนความรักก็ต้องเหมือนกัน
เหมือนที่ตะกี้ไอซ์บอกต้องเอาเพื่อน

ทำงานกับเพื่อนเอาเพื่อนมาหุ้น

ส่วนในเรื่องความรักก็จะได้จากเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนที่เป็นเพื่อนกัน

ผู้ที่เกิดเดือนเมษายนเด่นมาก
เพราะว่าได้ไพ่พระลักษณ์ถือสอนแล้วก็พระสุรัชวดี
ปีเดือนช่วงนี้สิบแปด
กรกฎานี่ ค่อนข้างดีหมดเลย

จะได้เงินได้งานที่ชอบใจ
เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนเมษายนนี้
จะได้ของที่ต้องใจ

พัสรัสวดีบอกว่ามีเรื่องให้ตัดสินใจ

ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัศน

สำหรับงานประจำถ้ามีเจ้านายผู้บังคับบัญชาแบบนี้ดีมาก

แต่ว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของสองเรื่อง

เรื่องที่สองคือเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหาร

เรื่องการเงินได้สี่เหรียญบอกแล้วว่าการเงินโดดเด่นมาก

ถ้ามีโอกาสก็ไปขอพรองค์ชัยซิงค์
เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนเมษานี่จะได้ทั้งความรื่นเริง
ได้ทั้งทรัพย์จากชัยซิงค์มาคู่กันเลย

สิบเดือนยังเหลืออีกสองเดือนเท่านั้นเลยนะคะ
พร้อมกันกับโหราแซ่บ
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์ สัมผัสที่หกแรงเวอร์อืมตอนนี้พระ